กันที่ปัญหาเรื่องของเจ้าของห้องเช่ากับคนไปเช่า
คุณผู้ชมที่เคยอยู่หออยู่ห้องต่างเนี่ยน่าจะเคยมีประสบการณ์
ห้องนี้ค่าเช่าสองพันห้าครับแต่โดนค่าไฟไปห้าพันแปด
โอ้โหคนเช่าอยู่ลมแทบจับทำไมค่าไฟมันแพงขนาดนั้นคุณผู้ชม
มาไล่เลียงดูปัญหาที่เกิดขึ้นกับห้องเช่าห้องนี้หน่อยนะครับ
คนที่อยู่ห้องนี้คือนายวาลินอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็นางสาวสิริพรอายุยี่สิบเอ็ดปีเขาเป็นสามีภรรยากัน
ก็อยู่ในห้องนี้แต่คนที่ทำสัญญาเช่าเนี่ยคือน้องชายของภรรยา
รวมแล้วสามคนทำสัญญาเช่าห้องพักห้องนี้ในซอยปรียาพร
อยู่ที่บางบ่อสมุทรประการตั้งแต่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
แต่มีวันหนึ่งเกิดเรื่องคือขายของกลับมาตีสามก็หิวข้าวหิวปลาก็นั่งกินข้าวคุยกันเสียงดัง
สุดท้ายเจอเจ้าของหอไปตักไปเตือนเรื่องของการพูดคุยกันเสียงดัง
ก็เป็นเรื่องกินใจกันเรื่อยมาจนตัดสินใจย้ายออกดีกว่า
แล้วคืนห้องเมื่อปลายเดือนกุมภาพัน ธ์ ที่ผ่านมา Show them
แต่เจ้าของหอเนี่ยแจ้งมาคุณต้องโอนค่าเช่าทั้งหมด
ค่าเช่าสองพันห้าร้อยใช่ไหมค่าส่วนกลางสองร้อยใช่ไหม
ค่าน้ำสองร้อยห้าสิบสองบาทแต่ค่าไฟห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาท
คืออย่างอื่นมันก็ดูสมเหตุสมผลแต่ค่าไฟนี่มันพุ่งสูงเกิน
มันแพง เกินไปหรือเปล่า เบ็ดเสร็จ คุณจะคืนห้องได้คุณต้องจ่ายทั้งหมด แปดพันแปดร้อย กับสี่สิบบาท กว่าจะ อยู่กันสองคน อืม อืม
เขาก็โอนให้ทั้งหมดไม่ติดค้างอะไรกัน
จนกระทั่งคืนวันที่หนึ่งมีนาคมจะกลับมาขนของ
อ้าวเจ้าของห้องล็อกห้องเข้าไม่ได้
จนถึงเย็นของวันที่สองมีนาคมคือสี่โมงครึ่งนะฮะ
เหมือนโดนยัดเยียดข้อหาว่าอ้าวไปพาคนอื่นมาพัก
โดยที่ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในห่อนี้
ซึ่งคนที่เจ้าของหอกล่าวถึงก็น้องชายภรรยา
แล้วเป็นคนทำสัญญาเช่านั่นแหละ
แต่มันติดใจตรงประเด็นเรื่องของค่าไฟนั่นแหละ
ในห้องก็มีแอร์หนึ่งเครื่องพัดลมสองเครื่องเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่อง
ทำไมค่าไฟหน่วยที่จดไปถึงเจ็ดร้อยสามสิบหกหน่วย
หน่วยละแปดเป็นเงินห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาท
คำถามคือมันแพงเกินไปหรือเปล่า
ทำไมมันแพงขนาดนี้เอาฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยนะครับ
เขามีเหตุจูงใจอะไรมาล็อกห้องผม เพราะผมไม่ไม่มีพฤติกรรมจะหลบหนีเพราะ
รู้ที่หน้าที่การงานผมเขาไปหาผมถึงที่ก็คุยกันแล้ว แต่ผมจะมาดูด้วยกัน แต่เขาอยากมาสองทุ่มเมื่อวานแต่ผมติดงาน ผมก็เลยมาสี่ทุ่มพอมาถึงสี่ทุ่ม
เขาล็อกไปแล้ว ใช่ครับทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจเขาโทรมาคุยไกล่เกลี่ยผมผมก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมโอนไปให้หมดเลย อืมคือเราจะย้ายออก

เขาก็ตอบตกลงว่าเขาจะมาเปิดห้องให้
แต่พอผมเลิกงานมาเขาก็ยังไม่เปิดครับ

ค่าไฟพี่คือมันเกินความเป็นจริงอะเนอะ

แล้วก็ล็อกห้องผมโดยไม่มาเปิดให้
โอ้ถ้าฟังอย่างนี้มันก็เออมันก็แพงเกินไปหรือเปล่าเนอะ

ก็ไปคุยกันกับทางด้านของเจ้าของหอ

น่าจะเกิดจากอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้า

เขามีพัดลมไอน้ำในห้องสองตัวด้วย
อันนี้ปัญหานี้หรือเปล่าทำให้มันกินไฟหรือเปล่า
นะฮะเพราะปกติแล้วถ้าเกิดว่าห้องที่มันมีแอร์เนี่ย
ค่าไฟมันก็หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบต่อหน่วยเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะฮะ
มันไม่น่าจะแพงไปถึงขนาดเจ็ดร้อยหน่วยหรอกเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
อีกทั้งเขาเริ่มเห็นความผิดปกติตั้งแต่เดือนแรกที่อยู่คือมกราคม
ผู้เช่าอยู่ สิบเจ็ด วัน แต่ค่าไฟพุ่งไป สองร้อยสี่สิบ หน่วยเป็นเงิน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วอะครับ

เพราะเห็นว่ามันมีเงินมัดจำวางเอาไว้ห้าพันก็เลยไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
จนกระทั่งกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะค่าไฟดีดไปถึงเจ็ดร้อยสามสิบหกหน่วยเป็นเงิน ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยนะฮะมันก็เยอะ
ก็เลยแจ้งผู้เช่าทราบแล้วขอเก็บเงินประกันเพิ่มเติมเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต
แต่ผู้เช่าไม่ยอมจ่ายเงินเพิ่มเติมตรงนั้นก็เลยมีปัญหากันมาตลอด
จนล่าสุดนะมีการย้ายออกกันแต่ว่าก็มีการยื้อไม่ยอมจ่ายเงินเพิ่มเติมตรงนั้น
ก็เลยมีการนัดหมายกันไปสุดท้ายจำเป็นต้องล็อกห้องไว้ก่อนเพราะเกรงว่าเขาจะไม่ยอมกลับมาจ่ายนั่นเอง
เอาฟังเสียงแฟนของเจ้าของห้องเช่านะครับ
มิเตอร์ไฟมัน เวลาใช้ไฟก็หมุนปกติเวลาไม่ใช้ไฟก็ไม่หมุน เพราะฉะนั้น ก็เป็นที่อุปกรณ์ไฟฟ้าของผู้เช่าพอเดือนกุมภาพันธ์เช็คแล้วเอ๊ะทำไมห้องนี้ ใช้ไฟไป เจ็ดร้อยสามสิบหกหน่วย อื ม อืม ผิด
ปกติเป็นอย่างมาก ก็เลยไปตรวจดูอ๋อเป็นไปได้อะไรเงี้ย
ก็เลยอ่าก็เลยบอกน้องว่า บอกน้องว่าเออน้อง น้องอุปกรณ์ไฟฟ้าน้องมีปัญหาหรือเปล่าถึงใช้ไฟเยอะ
เงินที่ประกันไว้เจ็ดพันห้าร้อยเอ้ยห้าพันห้าร้อยเนี่ย มันไม่พอละถ้าถ้าถ้าใช้ไฟแบบเนี้ย
ครับ เพราะว่าเดือนที่จะจ่ายเนี่ย รวมแล้วทั้งน้ำไฟค่าห้องมันตกไปตั้งแปดพันกว่าซึ่งมันเกินเจ็ดพันห้าเอ้ยเกินห้าพัน

เอาเป็นว่าผู้เช่าเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะฮะ
เจ้าของห้องก็เลยยอมเปิดห้องให้ผู้เช่าเอาของออกแล้วก็ย้ายออกจากหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ